นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่าอากาศในคาบสมุทรแอนตาร์กติก
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเร็วที่สุด
ตอนนี้กลับมีอากาศเย็นลงในช่วงเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าภาวะโลกร้อนได้ยุติลงแล้ว
แต่ว่าเป็นการสะท้อนรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ

อุตสาหกรรมประมงในประเทศสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญ
ชาวประมงตามแนวชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ
ได้เลิกทำอาชีพนี้กันมากขึ้นเรื่อยนะครับ
เนื่องจากจับสัตว์น้ำในทะเลได้น้อยลงทุกวันครับ
ในขณะที่อุณหภูมิของมหาสมุทรกำลังอุ่นขึ้นเรื่อย
ต้องดิ้นรนอย่างหนักในการจับสัตว์น้ำ
อย่างกุ้งหอยและปลาให้เพียงพอในแต่ละวัน
และก็มีหลายคนที่ต้องแขวนอุปกรณ์ประมงไว้กับที่อย่างถาวร two thousand, I think we had roughly
เดวิดโกเอเทลชาวประมงรายหนึ่งบอกว่า
เมื่อ สิบหก ปีก่อน เขาคิดว่ามีเรือที่ออกหาปลาประมาณ หนึ่งร้อย ลำ
แต่ตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ เก้า ลำ
และในตอนนี้ก็มีเพียงสองลำที่เป็นเรืออวนลากเหมือนของเขา
แต่คนอื่นก็ทยอยเลิกจับปลากันแล้ว

ได้มากพอที่จะนำเงินที่ได้
ไปซื้อบ้านและเลี้ยงดูครอบครัว
แต่ตอนนี้มีการกำหนดโควต้าจับสัตว์น้ำที่เข้มงวดในอ่าวเมน The regime we want.
โกเอเทลบอกว่ากฎที่เขาต้องการ

และช่วงต้นยุค ซิกซ์ตี้ แต่ตอนนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้ว
บรรดาชาวประมงในพื้นที่ต้องพยายามอย่างหนักในการปรับตัว
เขาบอกว่าทุกอย่างมุ่งหน้าไปทางเหนือ
หอยกาบและสัตว์น้ำทุกชนิดอพยพไปทางนั้นกันหมดแล้ว
มอใช้เวลาอยู่บนเรือในทะเลต่อเดือนนานถึง ยี่สิบ วัน
และได้หยุดราวสิบวันด้วยกัน
เขามุ่งมั่นที่จะจับหอยจากแหล่งธรรมชาติให้ได้มาก
แต่ขณะเดียวกันก็ตระหนักถึงสิ่งที่ต้องแลกไปพร้อมๆกันด้วย
Kids' first day of school, my oldest son. I've missed uh, เขาบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เคยพลาดวันแรกที่ลูกของเขาไปโรงเรียน
เคยพลาดการแข่งขันกีฬาและเหตุการณ์อีกหลายอย่างในชีวิต
รวมไปถึงพิธีแต่งงานของสมาชิกในครอบครัว
ขณะที่คนอื่นต่างก็พากันบอกลาอาชีพนี้กันไปตลอดกาล
แต่นิโคลัส คริสเมล หรือ ล็อบสเตอร์แมน ที่เคยทำอาชีพประมงมานานกว่า สี่สิบ ปี
เขากล่าวว่ารู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตบนเรือประมงอย่างมาก
คริสเมลเลิกเป็นชาวประมงเมื่อ หก ปีก่อน
เนื่องจากบรรดาสัตว์น้ำที่จับได้มีจำนวนน้อยลง
ตอนนี้เขาหันไปช่วยภรรยาเปิดร้านขายล็อบสเตอร์เล็กแทน
เขาโทษว่าสิ่งที่ทำให้จำนวนกุ้งล็อบสเตอร์ลดลง
เป็นผลมาจากสารกำจัดศัตรูพืช
มากกว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ไม่เห็นด้วย
แต่ก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่บ้างเกี่ยวกับผลที่ตามมา
ปัจจุบันล็อบสเตอร์ที่นี่ถูกแทนที่ด้วยล็อบสเตอร์ที่จับได้จากรัฐเมนและแคนาดา

ตัวเขาเองไม่สามารถให้หลานชายออกทะเลด้วยเรือของเขา
เหมือนกับชาวประมงคนอื่นได้อีกต่อไป
และบางส่วนของชาวประมงที่เหลืออยู่ตอนนี้
แล้วแต่เป็นชาวประมงรุ่นที่สองและรุ่นที่สามแล้ว
พวกเขาสูญสิ้นทุกอย่างแม้แต่ประวัติศาสตร์

ที่เลิกประกอบอาชีพนี้กันมากขึ้นในทุกๆเดือน ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน